จะพาไปดูการสู้กันระหว่างกฎแห่งกรรม

จำเจจักรินได้ จำได้คนนี้
เจจักรินรังสิมันธนากร
เขาออกมาในวันตำรวจสรุปสำนวน
เมื่อวานนี้หลังจากตำรวจแถลงสรุปคดีคุณแตงโม
ว่ามันเกิดจากความประมาททำให้คุณแตงโมเสียชีวิต
นายจักรินครับโพสต์คลิปพูดถึงคดีของคุณแตงโมโดยระบุว่า

แต่ไม่ใช่ในกระบวนการยุติธรรม
แต่จะเป็นการยืดเยื้อในเรื่องของกรรมครับ

วันนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นของสงครามระหว่างธรรมะและอาธรรมนะระหว่างธรรมะและอาธรรม

คนตกหลังเรือเป็นใครทุกคนดูออกไหม
ดูไม่ออกเลย
การจะสรุปสำนวนคดีได้มันต้องเห็นภาพชัดเจน

เหมือนเรานี่แหละ นะครับ
ตำรวจก็ดูไม่ออกเหมือนเรานี่แหละ
ถ้าประชาชนดูไม่ออกตำรวจดูไม่ออก

ทุกคนนึกถึงภาพการไปการถ้าไปฉี่หลังเรือจริง กระโปรงที่ยาว
กระโปรงที่ยาวถึงตาตุ่ม
มันจะต้องมีการจับ
นะครับแหวกกระโปรงขึ้นหนึ่งมือ รวบกระโปรงขึ้นอะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนายจักรินไม่เชื่อในพยานหลักฐาน
ที่ตำรวจนำมาแถลงและยังไม่มั่นใจว่า
คุณแตงโมไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือหรือเปล่า
ซึ่งเขาจะเดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมต่อไป
นี่คืออะไรครับนี่คืออะไรนี่คือภาพที่เขาไปถวายดีกาเลยนะ
ไปถึงการถวายดีกาแล้วนะคุณจักรินเนี่ย
ร้องทุกข์เพื่อให้มีกระบวนการยุติธรรมสร้างความกระจ่าง
ในคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
หรือที่เขาเองใช้คำพูดว่านางฟ้ากลิ่นกุหลาบครับ